มีความเคลื่อนไหวเรื่องคดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีนะครับ
โดยครูปรีชาแล้วก็หมวดจรูนเดินทางไปสารจังหวัดกาญจนบุรีทั้งคู่นะครับ
สารนัดสอบถามข้อเท็จจริงหลังจากที่ครูปรีชาได้ยื่นคำร้องให้ตรวจสอบทนายสิทธาและก็นายอัจฉริยะ

วันนี้ครูปรีชาไคร่ครวนเดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
โดยมีนายสุชพงศ์บุญเสริมทนายความของเจ๊บ้าบินตามไปด้วย
เพราะทนายสุพัฒน์ทนายความของครูปรีชาในคดีแพ่งติดภารกิจ
นายสุชพงศ์บอกว่าคดีที่ศาลนัดวันนี้เป็นเรื่องย่อยของคดีแพ่ง
ที่พิสูจน์กรรมสิทธิ์สลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบ
ซึ่งตอนนี้ถูกจำหน่ายคดีชั่วคราวเพื่อรอผลการตัดสินคดีอาญา
แต่ระหว่างจำหน่ายคดีทางโจทย์ก็คือครูปรีชาร้องขอว่า
มีผู้นำข้อมูลในสำนวนไปเผยแพร่ จึงน่าจะเป็นการละเมิดอำนาจศาล
วันนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีจึงนัดพร้อมเพื่อสอบถามข้อเท็จจริง
โดยเรื่องย่อยนี้แบ่งเป็นการฟ้องสองคนคือนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
และนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เอาคลิปเสียงไปเผยแพร่
ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็ต้องรอทุกฝ่ายไว้เป็นการนัดพร้อม
ถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่ได้ถามใครทุกฝ่าย
ครับมาเพื่อเพื่อรับทราบว่าจะต้องเลื่อนไปวันไหน
หลักฐานไม่มีเพราะว่าหลักฐานมันอยู่ในสำนวนอยู่แล้ว
อ๋อให้ดูจากอุณหภูมิ

ตรงนี้คือเป็นอะไรครับเป็นคลิปเสียงหรือว่าภาพหรืออะไรครับ

แต่เพียงแต่ว่ามีการเอาไปเปิดเผยส่วนไหนยังไงที่เกี่ยวข้องหรือไม่เนี่ย
ก็จะต้องมาเทียบเคียงในวันที่ที่ศาลจะกำหนด
ซึ่งซึ่งต้องรอดูให้ศาลท่านพิจารณาเพราะตรงนั้นผมจะไม่ก้าวล่วงไป
คดีละเมิดเนี่ยมันอยู่มันเป็นเรื่องย่อยที่อยู่ในคดีคดีหลักของมัน
คดีหลักก็คือคดีแพ่งที่คุณปรีชาเขาฟ้องคุณจรูญเกี่ยวเรื่องกรรมสิทธิ์ในในเงินที่ถูกสลาก
แต่ปรากฏว่าคดีนี้โดยหลักแล้วศาลให้จำหน่ายชั่วคราวเพื่อรอฟังผลคดีอาญา
แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่จำหน่ายชั่วคราวไปแล้วเนี่ยปรากฏเหตุการณ์แทรกขึ้นมา
มันก็เลยมีการยื่นคำร้องขอว่าให้ศาลไต่สวนว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่

ข้อที่จริงให้รอฟังรอให้สารตัดสิน
ไม่ควรไปตั้งศาลพิเศษอะไรเพื่อให้สังคมมันเกิดความรู้สึกแตกแยกกัน
วันนี้นายสิทธาไม่ได้ไปไต่สวนคดีละเมิดอำนาจศาล

เพราะเดินทางไปดูฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ซึ่งได้ซื้อตัวฟุตบอลไว้ล่วงหน้าแล้ว
มีนายธนทัศน์จันมิ่งผู้รับมอบฉันทะเดินทางไปแทน
พร้อมยื่นคำร้องขอเลื่อนออกไป
สารก็อนุญาตให้เลื่อนไปเป็นวันที่ สี่ มิถุนายน
วันเดียวกันกับที่ศาลนัดไต่สวนคดีอาญา
ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูน
ซึ่งนายอัจฉริยะที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องนี้
ศาลได้นัดไต่สวนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ขณะที่ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลวันนี้
ก็ได้เดินทางไปให้กำลังใจตัวแทนทนายความที่ศาล
พร้อมแสดงความมั่นใจที่จะขึ้นศาลอีกครั้ง
ในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้
ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะระบุว่า
ทนายความของครูปรีชา

ภรรยาและลูกสาวของหมวดจรูนไปเป็นพยานให้
หมวดจรูนและภรรยายืนยันไม่มีหมายเรียกดังกล่าว
ส่วนคลิปเสียงที่นายอัจฉริยะปล่อยออกมา
วดจรูนบอกว่าได้ฟังไปก่อนหน้านี้แล้ว
จากที่ทนายสิทธาได้มาจากการไปขอคัดลอกจากศาล
แต่ไม่ทราบว่าเป็นคลิปเดียวกันหรือไม่
และไม่รู้ว่านายอัจฉริยะได้มาจากไหน
ก็ผมฟังมาก่อนแล้วนะผมมีผมผมก็มีอยู่แล้ว

จากจากที่ที่ ทนายขอไปนี่แหละผมก็ได้ฟังจากทนายเนี่ยนะ
คลิปที่ปล่อยไปก็อยู่ใน สี่พันห้าร้อย คลิปนั่นเหมือนกันใช่ไหมมันเยอะ มันก็มีส่วนไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้
ส่วนตรงคลิปที่ปล่อยออกมาเนี่ย เราไม่รู้ว่ามาจากไหน
ไม่รู้ว่ามาจากไหนหรอกนะแต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกับที่ที่ที่ผมมีอยู่

คลิปตรงนั้นนะคลิปตรงนั้นก็คงไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนนะ

ความจริงก็คือความจริงนะเอาความจริงมาสู้กัน

ผมว่า แต่มีเรื่องนี้มาจริงครับมีหมายเรียก ไม่มีไม่มี
ไม่มี ผมก็ได้ได้ข่าวมาแค่นั้นเองแต่
แต่ถ้ามันเป็นความจริงนะผมว่ามันจะ มันจะเละเทะกันไปใหญ่
ว่านะจะทำลายครอบครัวผมมาก ไปกว่านี้อีกสักเท่าไหร่

ทำไมถึงจะต้องมาทำลายครอบครัวผมเยอะแยะขนาดนี้ แค่นี้ยังไม่พออีกหรือนะนอกเหนือจากนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษาทนายอีกที
ก่อนว่าสมควรที่จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะ
ก็มามาดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างแล้วก็มาให้กำลังใจ
กับน้องๆที่เป็นตัวแทนของทนายมา
ครับใช่ใช่ อยากจะรู้แค่นั้นเองว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง

ครูปรีชาได้นำแผ่นดีวีดีพร้อมคำร้องมาที่ศาลด้วย
แต่ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์
ส่วนเจ๊เกียวพร้อมกับแม่ค้าสลากินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งทั้งสามเจ๊ยืนยันยังเหนียวแน่น
แม้ว่าก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะจะพูดขณะถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กว่า
มีพยานในคดีหวย สามสิบ ล้านบาท สองคนที่สารภาพแล้ว
ทั้งสามเจ๊บอกว่าไม่ใช่สองในสามคนนี้แน่นอน

หากมีหมายเรียกจากศาลก็จะไป
และเชื่อมีพยานอีกเยอะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน